บอลทีมชาติไทยกันครับวันนี้ก็สร้างความชื่นใจให้กับแฟนบอลไทย
แต่ยังต้องลุ้นกันต่อนะฮะฟุตบอลเอเชียนคลับ
นัดที่สองในรอบแรกของไทยเราฮะลงสนามเมื่อช่วงค่ำกับบาเรนนะฮะ
เราอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยศูนย์ศูนย์นะฮะ แล้วนี่ครับนาทีที่
ชนะทิพย์สงกระสินเมซี่เจ ยิงลูกนี้เข้าไป
เราขึ้นนำหนึ่งศูนย์ นัดแรกเราแพ้อินเดียมา สี่หนึ่ง นะฮะ
ก็มาคุมทีมชั่วคราวเนี่ยนะฮะกับโชคทวีพรมรัฐเป็นผู้ช่วย
ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ แล้วก็ยังได้ลุ้นอีกนะฮะทีมชาติไทย
เมซี่เจป้ายมาปุ๊บอดิศักดิ์ไกรสอนชนเสาโอ้โห นิดเดียว
แม่นเสามาก แล้วนี่ฮะ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว แปดสิบแปด นาทีที่ แปดสิบแปด
เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา โอ้โหกระชากเข้าไป ถูกปัดไว้ได้ครับ ค่ะ
มุ้ยเป็นกัปตันทีมนะฮะตอนนี้ทีมชาติไทยเราก็เก็บสามคะแนนได้นะครับ

ก็มีอยู่สามแต้มแล้วแข่งไปสองนัดก็มีลุ้นเข้ารอบต่อไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากนัดแรกไปพลาดแพ้อินเดียมานะครับเดี๋ยวต้องรอดูผลระหว่าง
ว่าใครจะชนะจะแพ้ยังไงแต่อินเดียเนี่ยเขาชนะเราเขามีสามแต้มไปก่อน
แล้วนะครับนัดสุดท้ายในรอบแรกของไทยเจอของหนักฮะ
เราก็ต้องรอดูผลกันต่อไปแต่ว่าทีนี้รอบแรก
เขายังมีโอกาสให้กับที่สามที่คะแนนดีที่สุด
อีกสามทีมด้วยเราก็ได้ลุ้นอะนะตอนนี้อยู่ในเส้นทางการได้ลุ้น
อีกครั้งหนึ่งก็เชียร์กันต่อทีมชาติไทยนะฮะ